ที่แน่ค่ะชาวบ้านเดือดร้อนบ่นอุบเลย

เขาบอกว่ามีชาวบ้านที่จังหวัดน่าน เก้าสิบเก้า ครัวเรือนค่ะ
เดือดร้อนจากการแบ่งเขตตำบลกัน
โดยเขาบอกว่าเขาอยู่พื้นที่ตำบลหนึ่ง
แต่ทะเบียนบ้านดันไปขึ้นอยู่กับอีกตำบลนึง

แล้วเขาจะต้องตกลงเขาขึ้นกับตำบลไหนกันแน่ต้องไปอยู่ที่ไหน

พอไปติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ดำเนินการให้สักที
นี่เสียสิทธิ์มานานเป็นหกปีแล้วนะคะ
นายสว่างเปรมประสิทธิ์กำนันตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ
พาตัวแทนชาวบ้านห้วยขามตำบลเรืองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เข้ายื่นหนังสือถึงนายวรกิจศรีทิพากรผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะ
ก็ไปยื่นผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่าน
คือมีชาวบ้านห้วยขาม เก้าสิบเก้า ครัวเรือนกว่า หกร้อย คนเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจากการแบ่งเขตการปกครอง
คือหมู่บ้านเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับตำบลเรือง
แต่พื้นที่จริงเนี่ยไปอยู่ในตำบลเสนียน
นายสว่างเปรมประสิทธิ์กำนันตำบลเสนียงบอกว่า
พื้นที่ชุมชนห้วยขามเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ระหว่าง
คืออยู่ตรงกลางอะค่ะระหว่างตำบลเรืองกับตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่าน
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยกระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดเขตการปกครองใหม่
คือเหมือนกับว่ามีการขีดเส้นกันใหม่เลย
ประกาศใหม่ว่าอันนี้อยู่เขตนี้อันนั้นอยู่เขตโน้น
ปรากฏว่าชุมชนบ้านห้วยขามที่อยู่ในแผนที่การปกครองของตำบลเสนียน
ก็เลยตกไปอยู่ที่ตำบลนั้น

ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองน่านก็ยังไม่เปลี่ยนเขตตำบลเป็นตำบลเรืองให้
ชาวบ้านห้วยขามก็เลยเดือดร้อนนะคะเพราะว่าตัวอยู่นี่ทะเบียนอยู่นั่น
แล้วเวลาที่ต้องใช้สิทธิ์หรือว่าใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้
ต้องไปเอาที่ไหนอะไปไม่ถูกที่เลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนชุมชนบ้านห้วยขาม หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
ต้องไปเรียนที่โรงเรียนในพื้นที่ตำบลเสนียน
ซึ่งเดินทางได้สะดวกแล้วก็ใกล้หมู่บ้าน
แต่เสียสิทธิ์ด้านทุนการศึกษาและโอกาสการช่วยเหลืออื่นทุกอย่างเลย
เพราะว่าสิทธิ์มันไปอยู่ที่ตำบลเรือนนึกออกไหมคะ
มันก็เลยกลายเป็นการเสียโอกาสแล้วก็สิทธิต่างที่ชาวบ้านควรจะได้รับ
รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลต่างก็ใช้ไม่ได้
ถ้าหากมีกรณีภัยพิบัติเกิดขึ้น
ห้วยขามก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือตามสมควรค่ะ
เพราะว่ามันอยู่กันคนละตำบลกันแล้วก็เอกสารไปอยู่คนละตำบลอีกอันหนึ่ง

ย้ายทะเบียนบ้านห้วยขามไปอยู่เขตการปกครองของตำบลเสนียนให้หน่อย
ชาวบ้านจะได้รับประโยชน์แล้วก็สิทธิ์ช่วยเหลือต่างจากองค์กร
ตามกฎหมายและตามที่เขาควรจะได้ด้วย
มายื่นหนังสือเพื่อให้ทางจังหวัดได้

ประกาศฉบับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมปีสองพันสี่สิบสี่
ซึ่งประกาศเขตบ้านห้วยขามอยู่ในการปกครองของตำบลเสนียน
ต้องการให้อำเภอ จังหวัด
ดำเนินการ ทลสิบสี่คือย้ายสำมะโนครัว
ให้เปลี่ยนชื่อจากเรืองมาเป็นเสนียนครับผม
เพื่อจะรับการดูแลจากอบตเสนียนหรือทางตำบลเสนียนได้
พี่น้องอยากทั่วถึงและ

ซึ่งเรื่องนี้นายสัญญากามินผู้อำนวยการ

เป็นตัวแทนรับหนังสือและตรวจสอบเอกสาร